ท่านผู้ชมครับนี่น่าจะเป็นคดีแรกกรณีแรกที่มีคนฟ้องสบคนะฮะ
ค่ะแล้วก็ฟ้องท่านนายกเกี่ยวกับเรื่องของการเสียชีวิตจากเหตุโควิดสิบเก้า
ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมยังจำได้นะครับ มีนายกุลทรัพย์วัฒนพลหรือว่าอัพ วี จี บี
เขาเป็นผู้บุกเบิกวงการอีสปอร์ตของไทย เคยโพสต์คลิปตอนที่ติดโควิด ใช่ค่ะ
แล้วรอให้ รถหรือว่าหน่วยงานเนี่ยมารับไปรักษาที่โรงพยาบาล ค่ะ
สุดท้ายมีรถมารับ แต่เสียชีวิต ไม่ทันแล้ว
วันนี้พี่ชายของนายกุลทรัพย์นะครับชื่อนายกุลเชษนะฮะ
ไปที่สารปกครองนะครับ ไปยื่นฟ้องสบคและนายรัฐมนตรีนะครับ
คือฟ้องเนี่ยฟ้องสี่คนนะฮะสี่จำเลยนะครับ
มีสบคมีเลขาธิการนายกมีสำนักนายกมีตัวนายกด้วย
เป็นผู้ถูกฟ้องที่หนึ่งถึงสี่ต่อสารปกครองกลางเพื่อขอให้พิจารณาสั่งให้ผู้ถูกฟ้องทั้งหมดร่วมกัน
ชดใช้ค่าเสียหาย สี่ล้านห้าแสนสามหมื่นบาท กรณีละเลยต่อหน้าที่ตามกฎหมาย
เป็นเหตุให้นายกุลทรัพย์ต้องเสียชีวิตนี่นะฮะ
ซึ่งญาติเนี่ยบอกว่าการเสียชีวิตของนายกุลทรัพย์มาจากการไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที
ทำให้เชื้อโควิดสิบเก้าทำลายปอดจนไม่สามารถรักษาได้
และเสียชีวิตในวันที่ยี่สิบสามเมษายนที่ผ่านมา
จากการปฏิบัติหน้าที่ของสบคประกาศแจ้งว่า
มีศูนย์ช่วยเหลือกรณีฉุกเฉินตามเลขสายด่วนต่าง
เป็นสายด่วนของกรมควบคุมโรค
และสายด่วนด้านการแพทย์ฉุกเฉิน
แต่พอติดต่อไปแล้วมารับช้าทำให้เขาเสียชีวิตประมาณอย่างนี้นะฮะ
เดี๋ยวดูความคืบหน้ากันต่อไปนะครับเกี่ยวกับกรณีนี้
แต่ว่ามีญาติของผู้ที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าเนี่ย
เขาไปยื่นฟ้องสารปกครองในวันนี้นะครับ ใช่ค่ะ